ท่านรองแต้มบอกว่า ตำรวจที่ตั้งยี่สิบเอ็ดนายเนี่ยหายหมดเลยเนี่ย
ความจริงแล้วต้องจัดการต้องเข้าชาร์จทันทีมันคือยังไงฮะ
จริงเนี่ยเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยตำรวจทุกคนมีหน้าที่หมดนะ

มีหน้าที่ต้องเข้าทำการจับกลุ่มดำเนินคดี
ทั้งคู่เลยทั้งไอ้กำนันนกทั้งไอ้ไอ้มือปืนเลย

ใช่เพราะมันก่อเหตุต่อหน้าต่อหน้านะถือเป็นความผิดซึ่งหน้า

ผมเนี่ยนะถ้าผมเป็นผบตรนะ ผมไม่ใช่สอบอย่างเดียวนะ
ผมจะต้องไล่ออกตำรวจเนี่ย

ก็จะสอบยังไงก็ต้องไล่ออกเพราะมึงปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ตำรวจไม่มีนอกเวลาครับ
ตำรวจเนี่ยออกนอกเวรออกเวร
ไปเจอเหตุการณ์ถ้าไม่จับยังผิดเลย
ผมบอกถ้าคุณบอกผมไปงานเลี้ยงผมไม่ได้พกปืนผมก็ คนร้ายมีปืน ไอ้ การไม่ พกปืน
คุณก็ต้องแสดงอาการอะไรที่เห็นว่าคุณต้องปฏิบัติหน้าที่
เข้าชาร์จเข้าจับกลุ่มติดตามแจ้ง
ตำรวจสกงสกัดมันมีอะไรหลายอย่างที่คุณจะต้องทำอะ ไม่ใช่หายเลย

นอกจากไม่หายยังช่วยการหลบหนีอีกเนี่ยเราต้องไปสอบสวนเนี่ย ในในมุมของ
เพื่อนตำรวจมันรู้สึกว่ามันโอ้โหมันเจ็บแค้นกันไหมเพื่อเพื่อเพื่อน ตำรวจไม่ ไม่ดูแล เพื่อนกันเองเลย ผมผม ไม่ ผมว่าตำรวจเนี่ยเก็บเจ็บแค้นหมดอะ ขนาด ผมเนี่ยผมปลด ออกจากราชการเนี่ยผมเป็นตำ คือเลือดเป็นตำรวจเลย ผมเนี่ยยังอึดอัดเนี่ย อึดอัดถึงการกระทำอึดอัดถึงพฤติกรรมของตำรวจพวกนี้เลย ครับ
เพราะเพื่อนเราน้องเราถูกยิง ตาย ใช่
และถ้าตำรวจคนนี้ที่ตายเป็นตำรวจเลวตำรวจที่ใช้ไม่ได้เนี่ย
ก็อีกอย่างหนึ่งนี่ตำรวจเป็นน้ำดีนะ
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางเขาส่งไปเพื่อแก้ปัญหาเรื่องสวยทางหลวง
อ่าเรื่องสติ๊กเกอร์นะ
ใช่ไปแก้ปัญหาแล้วเขาตำรวจนี้ก็เป็นตำรวจน้ำดีนะครับ
และผมยังไม่รู้เลยว่าจริงแล้วที่มันมีเหตุกันเนี่ย
มันกุ่นมาก่อนนี้หรือเปล่าเพราะน้องนี่ก็ตรงไปตรงมาหรือเปล่า
และคนเพื่อกำนันนี่ทำอาชีพเกี่ยวกับรถบรรทุกอะไร

สาเหตุมันจะเกี่ยวกับการโยกย้ายจริงหรือเปล่า
ผมว่าเดี๋ยวท่านรองโจ๊กท่านรองต่อต้องสอบสวน
ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาต้องสองคนเก่งอยู่แล้ว

เหมือนที่ท่านรองแต้มบอกนะครับเพราะว่าตามรายงานเนี่ยบอกว่า
สารวัสสิวท่านไปเนี่ย คือ มีตำรวจอีกนายหนึ่ง

ใช่ ไปถึงท่านก็ กำนันนกก็บอกจะขอฝากเรื่องย้ายหน่อย อ่าใช่ไหม

อย่างเงี้ยคนที่เป็นภูมิกับไม่รู้สถานการณ์เลยว่าต่อไป
มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ต้องห้ามปราม
หมายถึงท่านรองแต้มบอกว่าคนที่อยู่ในนั้นแล้วเป็นตำรวจที่
ผ่านประสบการณ์มาเยอะเนี่ยคุณต้องรู้สถานการณ์แล้วว่า
มันเริ่มตึงเครียด ไม่ดีแล้วนี่มันตึงเครียดแล้ว
อาจจะไล่ตำรวจกลับไอ้น้องกลับกลับไปหรือเตือนในกำนัน
เฮ้ยน้องใจเย็นนะมันตำรวจเราเพื่อกันเดียวกัน
มันก็ลดโทนลงมาได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เวลามันเกิดความรุนแรงอะไรขึ้นมาเนี่ย
อาวุธปืนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่
เสริมความรุนแรงครับพี่
ดังนั้นมือปืนของกำนันนก
ก็พกปืนอยู่แล้ว เมื่อ ครับ
เผลอกำนันนกเขาพกปืนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ไอ้พวกนี้มันก็เสริมความรุนแรง
เสริมความรู้สึกให้ ให้
ให้แบบเหิมขึ้นมาอีกใช่ไหมมันก็เลยทำให้มีเหตุขึ้นมา ขอบคุณสำหรับการติดตาม
รับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ